คุณผู้ชมคะหลังจากที่พระเอกหนุ่มสอนรามเทพิทักษ์นะคะได้มีการโพสต์ไอจี
ขอให้ทุกคนเนี่ยร่วมกันสวดมนต์ให้กับปาเดียหรือว่าคุณชุมพรเทพิทักษ์คุณพ่อของเขานะคะ
ก็มีบรรดาแฟนคลับเข้าไปให้กำลังใจใต้คอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากเลย
พระเอกตลอดการสอนรามเทพิทักษ์โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวด้วยภาพของคุณพ่อชุมพรเทพิทักษ์
พร้อมระบุข้อความขอพระบรมีของในหลวงรัชกาลที่เก้า
คุ้มครองให้คุณพ่อนักแสดงอาวุโสหายจากโรคภัยไข้เจ็บในครั้งนี้
อีกทั้งยังระบุข้อความขอให้ทุกคนช่วยกันสวดมนต์ให้คุณพ่อของเขาด้วย
ซึ่งก็มีเหล่าแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจ
และขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครองคุณพ่อชุมพรให้หายป่วยในเร็ววัน
โดยผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐได้สอบถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของพระเอกหนุ่ม

ขณะนี้ครอบครัวเทพิทักษ์ยังไม่สะดวก
ที่จะให้รายละเอียดเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยของนักแสดงอาวุโส
แต่คาดว่าเมื่อผ่านเวลาช่วงนี้ไป
นักแสดงหนุ่มน่าจะออกมาชี้แจงด้วยตัวเอง
ที่เพิ่งเดินทางไปได้เพียงสี่วัน
กลับถึงเมืองไทยเมื่อเช้าตรู่วานนี้
จากเดิมที่วางแผนไปพักผ่อนในช่วงเทศกาลปีใหม่

ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณสอนรามเทพิทักษ์ด้วยนะคะ
ขอให้ป่าเดียหายไวด้วยนะคะ